ปล่อยให้กองเชียร์ณเดชน์ยายาก่อนหน้านี้

หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะกันอยู่นานเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีกระแสข่าวว่า
คู่จิ้นเนี่ยอาจจะกลายเป็นคู่จิ้นที่ฟินไม่ลงก็เป็นได้
ก่อนหน้านี้หนุ่มณเดชน์เคยตกเป็นข่าวว่า
กำลังกิ๊กกักอยู่กับสาวไอซ์ปรีชยา บวกกับระยะหลังแม่แก้วสุดารัตน์คุณแม่ของหนุ่มณเดชน์เนี่ยก็ไม่ค่อยจะโพสต์รูปของสาวยายาสักเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยจะเป็น ใช่
คู่จิ้นแตกแล้วหรือเปล่านะคะแต่ว่าล่าสุดแฟนคลับค่ะฟังทางนี้ดีดีนะคะ
เรามีข่าวมาให้ชุ่มชื่นหัวใจกัน

วันนี้ที่แฟนคลับรอคอยก็มาถึงว่า

ร่วมทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสองครอบครัวแบบรัว
ดูชื่นมื้นสุดสุดงานนี้เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ
ไหนจะสยบข่าวคู่จิ้นแตกแล้วยังทำให้เหล่าแฟนคลับคู่จิ้น เอ็น วาย
กลับมาชุ่มชื่นหัวใจได้อีกด้วยหลายคนเนี่ยโอ้โหถึงกับเข้าไปคอมเมนต์บอกเลยนะคะว่า
ไม่ได้ดูรูปแบบนี้มานานแล้วบ้างล่ะคิดถึงรูปคู่บ้างล่ะ
วันชื่นคืนสุขกลับมาแล้วบ้างล่ะโอ้โหต้องบอกว่าแฟนคลับของคู่นี้เนี่ยเหนียวแน่นจริงนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการการันตีแหละว่าเขาคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยยังคงเหนียวแน่นหนึบ
เหมือนเดิมนะคือสองบ้านยังแฮปปี้อยู่นะแล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด
เพียงแค่ว่าไม่ได้อัพรูปแค่นั้นเองนะคะแหมเล่นเอาแฟนก็ใจหายอยู่เหมือนกันนะคุณแม่
แอบตกใจไงว่าเฮ้ยคู่นี้เนี่ยจะกลายเป็นคู่จิ้นแตกแล้วหรือเปล่า
แต่พอเห็นภาพแบบนี้ดิฉันแอบเข้าไปส่องในคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยทะลุพันเลยนะคุณของแม่แก้วสุดารัฐ
เอาจริงฉันว่าคู่นี้ เป็นคู่จริง คู่จริงไหมคุณว่าคู่จริงไหม
เป็นคู่จริงที่ไม่แสดงออกอันนี้คอหอสตนะคะ
อารมณ์แบบว่ารักนะแต่ไม่แสดงออก ฟิลนั้นแหละเออ